เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสนบังเขนไปเจอรถต้องสงสัยคันหนึ่ง

แล้วก็ไปเฉียวชนกับรถของชาวบ้าน

สุดท้ายภายในรถเนี่ยพอมาตรวจค้นมียา

ไปดูจังหวะที่ตำรวจพยายามที่จะสกัดจับรถคันนี้นะคะ
จอดจอด
นี่ค่ะเป็น
ภาพจังหวะที่ตำรวจสายตรวจสน.

ค่ะเห็นไหมคะกำลังไล่ตาม

ชนกับรถของคนอื่นเขา
ที่เขาวิ่งอยู่บนท้องถนนอยู่ดีดีอะค่ะรถเก่งคันนี้เนี่ยเป็นรถเก๋งสีขาวตามภาพเลยนะคะ
แต่งซิ่งทะเบียนกไก่คควายสี่เจ็ดแปดสามสมุทรสาคร
ผู้ชายอยู่ในรถสองคนแล้วท่าทางมันมีพิรุธนะคะ
ตำรวจขอตรวจค้นแต่หนีตามภาพเนี่ยไม่ยอมให้ตรวจ
เฉียวท้ายรถกระบะของชาวบ้านเขาเสียหายไปคันหนึ่ง
แล้วก็เหมือนกับพยายามจะพุ่งชนตำรวจด้วยนะคะ
ตำรวจเลยต้องตัดสินใจยิงใส่ยางล้อด้านหน้าขวาสองนัด
รถคันนี้ก็เลยพุ่งเสยไปชนขอบปูนที่เกาะกลางถนนค่ะ
ตำรวจก็เลยรวบตัวทั้งคนขับทั้งคนที่นั่งมาด้วย
นายนิวัฒน์ฉายสว่างอายุยี่สิบหกนะคะ
และในทีมในทีมเนี่ยต้องใช้เป็นนามสมมุติอายุสิบแปด

นายนิวัฒน์เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ถามนะถามตรงเลยนะว่า
หนีทำไมเนี่ยคือถ้า ไม่มีอะไรผิดคุณจะหนีทำไม อืมใช่
คุณหนีทำไมมียาเสพติดหรือเปล่า
นายนิวัฒน์บอกเปล่าผมไม่มีผมจะไปหาแม่
เจ้าที่บอกงั้นมา ค้นตัวหน่อยค้น ตัวหน่อยลงมา อืม
ยาเคอยู่ในกระเป๋ากางเกงค่ะ
พอเจอยาเคปุ๊บโอ้โหนายนิวัฒน์หน้าซีดเลยนะคะ
นี่ไงคะอยู่ในกระเป๋าอะค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องบันทึกภาพเอาไว้ตลอดเวลานะคะ
จะได้รู้ว่าหยิบมาจากตัวของผู้ต้องหาจริงหรือเปล่า

นี่ค่ะ แบบนี้เลยหน้าซีดสิคะ
ตอนแรกบอกไม่มีอะไรจะไปหาแม่

ทีนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูอีกคลิปหนึ่ง
ก็เป็นภาพจากกล้องติดหมวกของตำรวจนี่แหละค่ะ

ก็อย่างที่บอกว่าเจอมียาเคด้วยใช่ไหม

ทั้งในรถทั้งในตัวของคนขับและคนที่นั่งมานะคะ
นี่ค่ะภาพนี้เห็นไหมเห็นเป็นใบเลย ค่ะ
สดเลยค่ะสดนึกว่าจะเอาไปปลูกอย่างนี้เลยค่ะนี่ค่ะย่าเข้เนี่ย
เจอสี่ถุงนะคะน้ำหนักประมาณห้ากรัมกว่านะคะ
อยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านขวาของผู้ต้องหา
มีน้ำกระท่อมสี่ขวดและมีใบกระท่อมแบบใบสดเลยเนี่ยคุณผู้ชม

ร้อนความเย็นอะไรเนี่ยแหละใช่เก็บอย่างดี
มาเก็บใบกระท่อมเหรอคะ นี่ค่ะ

นายนิวัฒน์ผู้ต้องหาก็จำนวนด้วยหลักฐานแหละ
ปฏิเสธไม่ออกแล้วนะคะเพราะว่าหลักฐานมันแบบ

แถวซอยนวลจันทร์ซื้อมาห้าร้อยบาท
กำลังจะไปสังสรรค์กันที่สระบุรี

ส่วนยาเคก็ซื้อมา

ไม่ได้จะไปขายไม่ได้จะอะไรเขาอ้างว่า
ที่มีอยู่เนี่ยเพื่อเสพเพื่อปาร์ตี้เท่านั้น

ตกใจไหมล่ะขายบะหมี่อยู่ดีเสียงปืนดังปั้งปั้งปั้ง

สามสี่คนวิ่งไปหลบหลังร้านกันหมดเลยนะคะ

ตำรวจเต็มเลยแล้วก็มีรถเก๋งสีขาวคันนี้จอดอยู่
สุดท้ายก็เพิ่งมารู้ว่าเป็นการจับกลุ่มยาเสพติดค่ะ
คุณระวิการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปเจอกับหนึ่งในผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้

มีกระบะของประชาชนคนหนึ่งถูกชน

นี่แหละค่ะเจ้าของรถกระบะนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นผมขับรถอยู่เลนขวาสุดเนาะ

แล้วก็มีตำรวจนายหนึ่งกระโดดมาขวางหน้ารถเขาไว้ตอนแรกก็ตกใจว่าจะจะขอเขาค้นหรือเปล่า
แต่สักพักหนึ่งเห็นว่ามีรถเก๋งสีขาวขับตามหลังมาแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น
ก็เห็นเลยว่าตำรวจยิงล้อรถคันนั้นแล้วรถคันนั้นก็ฉลบมาชนรถเขา
เขาบอกว่าผมเคยเห็นแต่ในหนังนะเนี่ย
ก็งงงอยู่พี่ว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าไม่เคยเจอแบบนี้เคยดูแต่ในคลิปอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่า
ตำรวจไล่จับอะไรอย่างนี้พี่ไม่เคยนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่ที่เจอกับตัวเอง
ผมลงไปยืนดูรถก่อนพี่ว่าถ้าตอนแรกคิดว่าถ้ารถไม่เป็นอะไรผมก็ไม่อะไรนะพี่
ผมก็จะขี่ไปต่อแต่นี่คือรถมันขยับไม่ได้อะไรไม่ได้
ก็เลยต้องตำรวจเขาเลยให้มาที่สอนอมาลงบันทึกประจำวันไว้ครับ
มาแจ้งความ เพื่อให้เขาซ่อมรถให้อะไรให้
คุณระวิการยังไปตรวจสอบในซอยพหลโยธินห้าสิบเจ็ดด้วยนะคะ
เพราะว่าจุดตรงนี้ประมาณท้ายซอยเนี่ยเป็นจุดที่นายนิวัฒ

เขาบอกว่าจริงก่อนนายนิวัฒน์ถูกจับอะ
ก็ยังเห็นนายนิวัฒน์อยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ

นายนิวัฒน์จะมีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
ที่ผ่านมาก็ดูเป็นคนปกติอะ
ไม่ได้มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรแบบนั้น
ส่วนชาวบ้านในชุมชนร่วมใจพัฒนาใต้
ก็บอกนะคะว่านายนิวัฒน์เนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่
แต่ว่ามามีแฟนอยู่ที่นี่
ปกติก็เห็นมานั่งที่สาราริมน้ำตรงนี้

ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าดูจากภายนอกแล้วเนี่ย
ไม่น่าเป็นคนมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
พันตำรวจโทสารวุฒิบุตรดีรอง

ตำรวจสายตรวจออกตรวจพื้นที่ตามปกตินะคะคุณผู้ชม

จอดติดเครื่องอยู่ท้ายซอยพหนโยธินห้าสิบเจ็ด
คนในรถน่ะมีพิรุษ
ตำรวจเขาจับคนร้ายอยู่ตลอดเขาสังเกตได้
เขาเห็นปุ๊บ ถ้าคุณไม่มีอะไรคุณจะไม่พิรุธ

คนนี้ผู้ชายที่อยู่ในรถคล้ายกับมีสิ่งผิดกฎหมาย
ตำรวจก็แค่แสดงตัวบอกขอตรวจค้นหน่อย

แต่กลายเป็นว่านายนิวัฒน์คนขับอะค่ะ
รีบแบบเร่งเครื่องหลบหนีขับหนีไปเลย

ร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่

ร่วมกันเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่
หรือพืชกระท่อมและน้ำต้มพืชกระท่อม

เป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
คือเจ้าของรถเขาก็แจ้งความเอาไว้แล้ว

ตำรวจบอกว่านายนิวัฒน์ก็ส่งฝากขัง
สารอาญารัชดาเบื้องต้นคัดค้านการประกันตัว

ก็ต้องส่งสารเยาวชนและครอบครัวกลางจตุจักรรับไป